ทีนี้เรื่องใหญ่ข่าวใหญ่ไทยแลนด์ คนไปขุดทองไปร่อนทอง
พี่เบิร์ตโอ้โหหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตา

อยากไปร่อนทองบ้างคุณไม่ต้องไปแล้วนะ
เพราะไม่ใช่ว่าเขาปิดกลัวโควิดนะ เขาปิดไปเมื่อวานเมื่อวันก่อนไง
พี่เบิร์ตเพราะผู้ชายคนนี้ออกมายอมรับความจริงแล้วครูหนุ่มเนี่ยเขาชื่อว่าบีเนี่ย
เขาบอกว่าเขากุเรื่องขึ้นมา ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยเหรอ
แล้วเป็นครูจริงป่ะเนี่ย ไม่ได้เป็นครูด้วยเป็นแค่พี่เลี้ยงเด็ก
เป็นแค่พี่เลี้ยงเด็กแล้วไอ้ทองที่ไปเจอเนี่ยก็ไม่ใช่
ไอ้แผ่นทองตัวเองก็โยนเข้าไปเองเนี่ย
แล้วจำได้ไหมหลังจากนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งไปขโมยกระทะแม่เนี่ย
มาร่อนทองเนี่ยและได้พระพุทธรูปเนี่ยนะคะ
เหรียญต่างเนี่ยคุณรู้ไหมพระ
แล้วก็เนี่ยในมือเนี่ยเขาไปเช่ามาตามตลาด
แล้วเขาก็โยนลงไปในคลองชลประธานตรงนี้

ทำทำไมใช่ไหมคุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้จบนะคะ
แล้วก็ดูไว้เป็นบทเรียนและอุทาหรณ์

เอาแบบนี้ก่อนค่ะบรรทัศน์สุดท้าย
เรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกทั้งเพนะ
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นต้นเรื่องเลยเนี่ย
ที่บอกเรียกตัวเองว่าครูหนุ่มครูหนุ่มเป็นครูเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายบีเห็นไหมคะผมยาวสะพายกระเป๋าคาดบอดี้คลอสตรงนั้นแหละค่ะ

ชื่อจริงก็คือนายกรพัฒน์พรของแม่
ในบีเนี่ยสุดท้ายออกมายอมรับกับนักข่าวนะคะ
เมื่อวานเห็นบอกว่าร้องห่มร้องไห้ด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเรื่องของการร่อนทองทั้งหมดเนี่ย

ย้อนกลับไปวันที่เก้ามกราคม
ขณะที่เขาไปหาหอยที่คลองชลประธานดอนแจง
ก็คือตรงที่เขาบอกว่าเขาไปร่อนทองเจอนั่นแหละ
แล้วเขาเหลือไปเห็นทองคำ
หยิบขึ้นมาดูจากนั้นก็กลับไปที่บ้าน
แล้วก็ไปนำเครื่องตรวจจับโลหะมาค้นหา
แล้วก็ไปเจอเศษทองรูปภัณฑ์เพิ่มอีกหลายชิ้น
ก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้จนกระทั่งวันที่สิบห้ามกราคม
แล้วก็มีนักข่าวท้องถิ่นคนหนึ่งติดต่อมาขอสัมภาษณ์เขา
แล้วนักข่าวคนนั้นเนี่ยเป็นคนเขียนบทให้หมดเลยนะคะ
แล้วให้ผู้ชายคนนี้นายบีเนี่ยกุเรื่องขึ้นมาบอกว่า
ในบีคุณต้องบอกว่าคุณเนี่ยนะไปเจอคนขับรถสิบล้อ
แล้วคนขับรถสิบล้อบอกว่าคนขับรถสิบล้อคนนั้นเนี่ย
เคยมาร่อนทองที่คลองชลประธานตรงนี้
แล้วเคยเจอทองแล้วก็ทำให้นายบีเนี่ยก็เลยมาร่อนตามคนขับรถสิบล้อ

แล้วไม่รู้ว่าไอ้คนขับรถสิบล้อร่อนทองเนี่ยมีจริงหรือเปล่า เนี่ยอ่า เอานั่นน่ะสิ
แต่ว่านายบีบอกว่านักข่าวท้องถิ่นคนนี้เป็นคนเขียนบทให้พูดแบบนี้นะคะ

แล้วนักข่าวก็พาเขาไปออกรายการทีวีช่องหนึ่ง
ตอนนั้น ทีวีช่องนั้นบอกว่าให้ค่าตอบแทนในการที่จะไปตอบไปออกรายการเนี่ย
แต่ปรากฏว่าเขาได้กลับมาเพียงสองพันบาทในบีเนี่ย

ตัดสินใจยอมออกมาบอกความจริงกับสังคมนะคะ

แต่เรื่องทั้งหมดที่ ผมเมคขึ้นมาก็คือว่ามีเรื่องรถสิบล้อ
มีเรื่องพระก็คือพระก็ผมก็อยากให้ชาวบ้านมีรายได้
ผมก็จับโยนไปในคลองจับโยนไปในคลอง
ก็ด้วยความแบบรู้แบบรู้เท่าไม่ถึงการด้วยครับ
ยังไงก็ผมก็ฝากขอโทษทุกคนด้วยนะครับ
รวมทั้งผู้ว่าในอำเภอและประหลัดจังหวัด
ขอโทษชาวบ้านด้วยนะครับที่ทำให้แตกตื่นนะครับ
เขาบอกว่าเขาทำไปรู้เท่าไม่ถึงการจากความคึกขนองนะคะ
แล้วก็ต้องไปดูด้วยนะว่าผิดกฎหมายพรบข้อมูลข่าวสารหรือเปล่านะ นะฮะ